เอาล่ะมาถึงคดีนี้ซัดกันนัว
ที่จังหวัดตราดที่มีเด็กหกขวบตายในรถ

แม่แท้นนทำแม่แท้นนฆ่าลูก

ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และข้อหาเสพยาเสพติดไปฝากขังต่อสาร

โดยกันนักข่าวไม่ให้มาให้สัมภาษณ์นะครับ
หรือว่าบันทึกภาพเนี่ยขึ้นรถไปอย่างเร็วแล้วฟึ๊บไปแล้ว
พนักงานสอบสวนนะครับสอบปากคำเพิ่มเติมกับพ่อเลี้ยง
เพื่อเอาข้อมูลมาขยายผลหาผู้ร่วมกระทำความผิด
หลังจากตอนแรกรับสารภาพว่าลงมือทำร้ายลูกเลี้ยง
แต่จากข้อมูลพบว่าพ่อเลี้ยงกลับคำให้การครับ
บอกไม่ได้ฆ่านะนู่นแม่แท้นู่น

เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

พลตำรวจตรีปกรณ์มณีปกรณ์นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด
เปิดเผยบอกว่าจากข้อมูลขณะนี้นะ
แม่แท้อายุสามสิบหกปีเนี่ยมีส่วนร่วมกับการฆ่าลูกครับ
มีส่วนร่วมกับการฆ่าลูกครับคุณผู้ชม
เข้าข่ายความผิดข้อหาใดตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา
ยืนยันว่าหากพบตัวบุคคลใดที่มีส่วนกับการตายของน้องเนี่ย

มีข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจนะครับ
แอบนำตัวแม่ของเด็กเนี่ยหลบสื่อนะ
ไปชี้จุดบริเวณถังขยะนะฮะ
ที่เอาไม้แขวนเสื้อตีลูกไปทิ้ง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้านครับ
ไปเจอชาวบ้านหลายคนไม่ยอมพูดความจริง
เพราะกลัวเพราะว่าอะไรกลัวใครอะกลัวพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นญาติอดีตตำรวจคนหนึ่งในแหลมงอบ
ส่วนแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะวันนี้อารมณ์ไม่ดี
เครียดกับข่าวที่ออกมานะครับ
ปฏิเสธไม่ให้ข่าวปิดประตูบ้านปั้งใส่เลย
หลังจากไปเยี่ยมลูกชายมาที่สพแหลมงอบ
พันธบทเอกสมชายอยู่สวัสดิ์นะครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราดนะครับ
เปิดเผยการสอบปากคำของแม่แท้ว่าไง

ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้ชัดก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะตั้งข้อกล่าวหาแล้วจะเร่งนะฮะสารขอฝากขัง
หลังจากครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วครับ
คือคดีคดีแม่กับพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายลูกตัวเล็กจนเสียชีวิตเนี่ย

ระยะหลังเราจะเห็นว่ามันมีความถี่เกิดขึ้น
ลักษณะแบบนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเลยนะคะ
เราเห็นสภาพเด็กแล้วเนี่ยนึกพล็อตเรื่องออกเลย

ค่ะแล้วเด็กก็อายุน้อยด้วยนะคะ
ช่วยตัวเองยังไม่ค่อยจะได้เลยมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ